คุณผู้ชมเรื่องต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของขโมยขโจร
คือบางครั้งเราคิดว่าของบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่โดนขโมย
วางเอาไว้ตรงนี้ไม่เป็นอะไรวางไว้แป๊บเดียวไม่เป็นอะไร
แต่ขโมยบางทีมันก็อาจจะขโมยสิ่งที่เราไม่คาดคิดแบบนี้นะคะ
ขึ้นชื่อว่าขโมยค่ะคุณขโมยอะไรก็ได้ที่เขาต้องการ
และคุณดูภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมภาพชายคนนี้ขับรถเก๋งมาเลยนะ
แล้วมาจอดที่บริเวณบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่บริเวณใต้สะพานกลับรถข้ามแม่น้ำบางปะกง
ถนนเรียบมอเตอร์เวย์หมู่ห้าตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วเขาเดินเข้ามาในบ้านอย่างในภาพเนี่ยเดินเข้ามาตรงนั้นตรงบริเวณตรงนี้มันจะมีเหยื่อตกปลาพร้อมกับสวิงอยู่
แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องเห็นไหมคุณเห็นไหมไฟฉายส่องนั่นนี่นู่นไปสักพักชายคนในภาพนี้ก็เดินกลับไปที่รถเก๋ง
แล้วขับรถหนีหายไปแต่งานนี้ค่ะคุณคะเขาไม่ได้ไปแต่ตัวนะคะ
เพราะว่าชายในภาพเขาหยิบของบางสิ่งบางอย่างติดตัวไปด้วย

คุณบัญญัติบุญสร้างอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้ประกอบอาชีพขายกุ้งเหยื่อตกปลา
เล่าให้ฟังว่าหลังจากเหตุการณ์ในภาพเนี่ยตัวเขามาพบว่า กุ้งซึ่งเป็นเหยื่อตกปลา
แล้วก็สวิงของตัวเขาอะหายไป ซึ่งเขาก็งงว่ามันหายไปได้ไง นี่นี่นี่
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงมารู้ว่าเอ้า มีคนแอบเดินย่องเข้ามาในนี้ไง
ซึ่งกุ้งที่เป็นเหยื่อตกปลาเนี่ยเขาจะเอาไว้ขายด้วยนะคะ
ปกติเขาเอาไว้ขายแบบนี้ ราคาตัวละสองบาท คือขายได้เขาก็เลี้ยงเอาไว้นึกออกไหม
คือมันอาจจะไม่ได้เป็นราคาของอะไรมากมายแต่เขาบอกว่าอย่ามาทำร้ายกันแบบนี้เลยเนาะ
คนเขาทำมาหากินสุจริตอะถูกไหม คุณบัญญัติก็บอกอีกว่าไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะ
จริงที่มาพูดที่มาเป็นข่าวไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย
ขอแค่ให้ผู้ก่อเหตุนำสวิงมาคืนเขาหน่อย สวิงอะเอากุ้งเอาไปเอาสวิงมาคืนหน่อยเห็นใจกันหน่อย
เพราะว่าไม่ได้มีกำไรอะไรมากมายจากการขายเหยื่อตกปลาแบบนี้หรอก
ถึงมันจะเป็นของเล็กน้อยแต่อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมของของคนอื่นเอาไปมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
แล้วเนี่ยมันเป็นของที่เขาเอาไว้ใช้ทำมาหากินเขาประกอบอาชีพสุจริต
แต่คุณมาขโมยของเขาไปใครเดือดร้อนเจ้าของเดือดร้อนน่าจะทำมาหากินยังไงเงินก็ลงทุนไป
เอาเป็นว่าแจ้งความเอาไว้ก่อนถึงแม้ว่าจะคิดว่าเป็นของเล็กน้อยแจ้งความเอาไว้ก่อน จะได้ไม่ไปทำอีกนะ